เรามีเหตุการณ์และอุบัติเหตุต่างมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดตรังมีชายวัยสี่สิบแปดปีคนหนึ่งขับรถกระบะมาตามถนนนะครับ
อยู่ดีก็เสียหลักจากเลนขวาสุดไปชนรถยนต์ที่จอดอยู่เลนซ้ายจนพังเสียหาย
เจ้าตัวไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะครับแต่ว่าพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนั้นพบว่าหลับแล้วก็ไม่ได้สติอะไรเลยนะครับ
และในรถก็มีกลิ่นแอลกอฮอล์อยู่ด้วยติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะคันหนึ่งขับมาตามถนนในช่องทางด้านขวา
แต่แล้วรถก็ค่อยเบี่ยงออกมาในช่องทางด้านซ้ายก่อนที่จะพุ่งชนท้ายรถที่จอดอยู่ริมถนนสองคัน
ถนนห้วยยอดตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง หลังเกิดเหตุตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบพบรถกระบะสีบรอนเงิน
ภายในรถกระบะพบนายถาวรไกรเทพอายุ สี่สิบแปด ปี นั่งหลับอยู่เบาะที่นั่งคนขับ
แม้เจ้าหน้าที่จะพยายามปลุกและเรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้สึกตัว
โดยมีกลิ่นแอลกอฮอลคละคลุ้งไปทั่ว กู้ภัยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
และตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
กล้องหน้ารถของตำรวจบันทึกภาพวินาทีขณะไล่ล่ารถกระบะอิซูซุตอนเดียวสีขาว
ที่ขับไปตามถนนมิตรภาพในพื้นที่ตำบลสำรานอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งคนขับรถกระบะคันดังกล่าวเป็นผู้ต้องสงสัยคดียาเสพติด
ผู้ต้องสงสัยเร่งเครื่องปาดหน้ารถคันอื่นๆที่วิ่งอยู่บนถนนเพื่อหนีการจับกุม
แต่ชายต้องสงสัยก็ยังขับรถต่อไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร
ก่อนที่จะทิ้งรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่าข้างทาง
เนื่องจากยางล้อหน้าขวาระเบิด
แต่สุดท้ายตำรวจก็สามารถติดตามจับกลุ่มชายต้องสงสัยได้
ซึ่งพบว่าเป็นเยาวชนชายอายุ สิบหก ปีเท่านั้น

พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวน สิบเก้า เมตร
จึงคุมตัวไปสอบปากคำที่สพเวรุวันเจ้าของท้องที่
ส่วนคนขับรถเก๋งสีขาวที่ถูกชน

โดยก่อนเกิดเหตุตำรวจสภ.เวรุวัน

ขับรถนำสิ่งของบางอย่างไปวางไว้ที่หลักกิโลเมตร
ขับรถติดตามและส่งสัญญาณให้จอด

คาดว่าเยาวชนคนนี้อาจเกี่ยวข้องกับกรณีที่ตำรวจ
ยึดยาบ้า สี่พัน เมตร และไอซ์จำนวนหนึ่ง
ที่ซุกอยู่หลักกิโลเมตรเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา

ตำบลลำพีอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา

ระหว่างอำเภอกระโปรงกับอำเภอเมืองพังงา
ให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับรถมากขึ้น
เนื่องจากช่วงนี้มีฝนตกลงมาเป็นระยะ
ซึ่งที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถเฉียวชนกันบ่อยครั้ง

บางคันที่ขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน
ทำให้รถเหินแล้วเสียหลักตกลงข้างทางได้
คือบางคนเขาไม่ทราบไงคะว่ามีน้ำท่วมขังอยู่ตรงจุดตรงนั้น
เพราะอย่างที่บอกคือไม่มีป้ายบอกเตือน
ก็เลยกระฉูดกันไปมั่งกาอะไรกันไปบ้าง
แต่ว่ามันก็บางคนเขาคือเขาก็ชะลอ
แต่ถ้าว่าไม่มีรถสวนมาข้างหน้าเขาก็ขี่ผ่านกันไปด้วยความเร็ว
ก็อันตรายแหละค่ะถ้าพูดถึงไม่ใช่ว่ามันไม่อันตราย
นอกจากนี้ชาวบ้านยังเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยกันติดตั้งไฟส่องสว่างและติดตั้งป้ายเตือนตรงจุดเกิดเหตุ
เพราะเส้นทางนี้มีนักท่องเที่ยวที่ใช้เดินทางไปชมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ในตัวเมืองพังงาและเมืองเก่าตะกัวป่าเป็นจำนวนมาก